วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ

สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ

หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
เสด็จออกจากวัดพระแก้วนะครับ
ตอนนี้ก็จะทรงมุ่งหน้าไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ซึ่งณขณะนี้เองทางวัดก็จัดพิธีเตรียมรับเสด็จ
สมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราช
กลมหาสังฆปรินายกในปฐมวาระเสด็จเข้าสู่วัดราชบพิตรนะครับ
ขณะนี้นะคะสมเด็จพระสังฆราชค่ะกำลังทรงเสด็จมายังวัดราชบพิตรส
มหาศรีมารามราชวรวิหารค่ะ
โดยมีเหล่าข้าราชการและพุทธศาสนิกชนรอเฝ้ารับเสด็จค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดนะคะ
ที่เหล่าข้าราชการคณะครูและนักเรียนโรงเรียน
จะเสด็จโดยรถยนต์พระประเทียบถึงหน้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารในอีกสักครู่ค่ะ
โดยมีเหล่าข้าราชการสำนักพระพุทธศาสนาเชิญพระสุพรรณบัตรและพัดยศและเครื่องประกอบพระอิสริยยศตามเสด็จ
หลังเสร็จพิธีสถาปนาที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ
ขบวนของสมเด็จพระ อริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
กำลังเสด็จถึงหน้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหารค่ะ
จากนั้นนะคะสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
จะทรงถวายสักการะพระอัฐิอัฐิอดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตร
ระหว่างนั้นข้าราชการสำนักพระพุทธศาสนาจะเชิญพระสุพรรณบัตรพัดยศ
และเครื่องประกอบพระอิสริยยศประดิษฐานบนม้าหมู่เคียงซ้ายขวาพระอาจ
และเสด็จขึ้นประทับอย่างพระอาจณพระอุโบสถวัดราชบพิตรค่ะ
และตอนนี้นะคะ วงโยธวาทิตของนักเรียนโรงเรียนวัดราชบพิตรกำลังบรรเลงเพื่อรับเสด็จค่ะ
ส่วนทางด้านประชาชนที่มาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่าย
เพื่อเฝ้ารับเสด็จต่างบอกนะคะว่ารู้สึกปราบปลื้มใจเป็นที่สุดค่ะ
ตื้นตันปลื้มปิติยินดีอย่างมากค่ะ
รู้สึกเป็นเป็นบุญของเราเหลือเกินที่ได้เข้ามากราบท่านในวันนี้ค่ะ ราชได้มีพระบรมราชโองการ
เดินทางมารวมตัวกันแล้วก็มาถึงนี่ก็ประมาณสี่โมงค่ะ
มาพร้อมๆกับพี่ๆที่ทำงานค่ะ สร้างเสร็จแล้วก็อัญเชิญพระ
มาแน่นอนค่ะต้องมาอยู่แน่ค่ะยินดีที่จะกราบท่าน
รู้สึกปลื้มปิติมากค่ะ เจ้าพระยามาประดิษฐานไว้
เป็นบุญมากเลยค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มานั่งตรงนี้วันนี้
มากราบพระบรมศพเสร็จก็มาที่นี่ รู้สึกมีบุญมากค่ะ
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดเนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนเต็มพื้นที่ค่ะ
อีกครั้งในช่วงที่ทางวัดเปิดให้เข้ากราบถวายสักการะค่ะ ค่ะ
และสำหรับวันพรุ่งนี้ถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะคะ

เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนนั้น
เข้ากราบถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชได้ในสองเวลาค่ะ
คือช่วงเช้าตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนช่วงบ่ายค่ะคือตั้งแต่เวลา สิบสี่ถึงสิบหกนาฬิกาณพระอุโบสถวัดราชบพิตรค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากวัดราชบพิตรค่ะ